เมื่อกี้พูดไปถึงคลัสเตอร์ในศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้ว
คราวนี้ก็มาถึงคลัสเตอร์ของศูนย์เด็กเล็กนะครับ

แล้วก็มีกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อเป็นร้อยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ตำบลแม่คือที่อำเภอดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเด็ก สี่ถึงหก ขวบเนี่ยติดโควิดทั้งหมด สิบหก คน
อกจากนี้ยังบวกครูไปอีกสามคน
แล้วก็บวกพันโรงอีกหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
รวมแล้วเนี่ยคือยี่สิบคนนะคะ ใช่ครับ
คือเป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่ากรณีของการติดเชื้อโควิด
โดยเฉพาะที่กลุ่มที่น่าเป็นห่วงคือหนึ่ง กลุ่มผู้สูงอายุ ค่ะใช่
กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัว สาม กลุ่มเด็ก
ใช่ค่ะทีนี้เรื่องของกลุ่มเด็กเนี่ย
ก็มีการสันนิษฐานว่าน่าจะติดมาจากครูเนี่ยนะคะ
เพราะว่าหลังจากตรวจพบว่าครูประจำศูนย์เนี่ย
เป็นคุณครูผู้หญิงอายุห้าสิบแปดปีติดโควิดแล้ว
หลังจากนั้นก็ตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยง
ที่เป็นกลุ่มเด็กเล็กในศูนย์มีทั้งหมดห้าสิบสี่คน
แล้วก็มีครูเพื่อนร่วมงานคนอื่นในศูนย์
คนในชุมชนเป็นร้อยเลยค่ะคุณผู้ชม
ผลออกมาเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กก็ช็อกก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเด็กเล็กอายุสี่ถึงหกปีของศูนย์เนี่ย
ติดเชื้อทั้งหมด สิบหก คน ที่ศูนย์นี้เนี่ยนะคะมีครูเนี่ยสี่คน
พอไปตรวจปรากฏว่าครูสามคนติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็นักการพันโรงอีกหนึ่งคนทีนี้ค่ะทางด้านพ่อเมืองค่ะ
ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์
พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลดอยสะเก็ดนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจติดตามเรื่องของการเตรียมความพร้อมจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
ก็จัดตั้งที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่คือเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงเขาก็จะรองรับสำหรับกลุ่มเด็กเล็กของศูนย์
แล้วก็ครูของศูนย์ที่ติดโควิดสิบเก้า
อกจากนี้เขาก็มีการจัดสรรพื้นที่ตามมาตรการของโรงพยาบาลสนาม
แบ่งเป็นโซนปลอดภัยคือที่โรงพยาบาลสนามตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
ต้องมีโซนให้เด็กเล็กสามารถออกมาทำกิจกรรมด้านนอกได้
เอาอย่างสนามเด็กเล่นก็ต้องกันพื้นที่เอาไว้ด้วย
เพื่อไม่ให้เด็กเครียดมากเกินไปไม่ให้เด็กกดดันมากเกินไป
พร้อมทั้งให้ครูที่เป็นผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม
ก็ช่วยดูแลเด็กเด็กด้วยแล้วโรงพยาบาลสนามนี่วันนี้เลยนะคะ
จะเริ่มเปิดทำการ ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลแม่คือเนี่ย
ก็มีการเอาน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะคะมาทำความสะอาดมาเช็ดถูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เทศบาลตำบลแม่คือ
แล้วก็มีการตรวจคัดกรองผู้สัมผัสเสี่ยงที่เป็นกลุ่มเด็กเล็กในศูนย์
ผู้ปกครองแล้วก็เพื่อนร่วมงานในศูนย์คนในชุมชนเป็นร้อยค่ะ
ทีนี้เรื่องของจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดสำหรับคลัสเตอร์นี้เนี่ยนะคะ
ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคุณครูที่ติดเชื้อรายแรกไปหาครอบครัว
หลังจากนั้นก็ไปดูหนังที่ห้างแห่งหนึ่งไปทานอาหารไปร้านกาแฟอีกหลายร้าน
ต่อมาคุณครูก็ไม่สบายและคุณครูก็ไปตรวจรักษา
ปรากฏว่าไปตรวจปั๊บพบเชื้อเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
ทีนี้ก่อนจะพบเชื้อวันหนึ่งเนี่ยก็คือวันที่เก้า
คุณครูคนนี้ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้ว
ทีนี้หลังจากนั้นฉีดวัคซีนเสร็จต่อมามีอาการไข้
ก็เลยไปตรวจพบว่าติดโควิดจนกลายมาเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่นำมาสู่เด็ก
มาสู่ครูแล้วก็นักการพานโลงเป็นยี่สิบคนนะคะ
อกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวเด็กแล้วก็ครอบครัวของคุณครูอีกค่ะ
ญาติพี่น้องกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้ออีกเป็นร้อย
ทั้งหมดต้องมีการกักตัว สิบสี่ วันเพื่อสังเกตอาการ
ทีนี้ทางด้านครูชำนาญการพิเศษประจำชั้นอนุบาลสามของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลแม่คือ
คุณครูกศิราศรีวิชัยเนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้นะสำหรับเรื่องกำลังใจเนี่ยทุกคนก็ให้กำลังใจ
ไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กรเองทีมครูพี่เลี้ยงที่ติดเชื้อส่งกำลังใจให้เต็มที่
ส่วนสิ่งของที่ต้องการรับบริจาคมากๆตอนนี้เลยเนี่ยนะคะต้องการพวกข้าวของเครื่องใช้ของเด็กค่ะ
อย่างนมผงผ้าอ้อมสำเร็จรูปต่างๆนะคะแล้วก็อาหารสำหรับเด็กที่ตอนนี้
ยังอยู่ในโรงพยาบาลสนาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะบริจาคเนี่ยสามารถติดต่อไปได้นะคะ ที่ทางเทศบาลแม่คือนะคะ